คุณอยากจะอันนี้คือความเชื่อขึ้นหน่อยความเชื่อสู่บุคคล
ครับคุณอยากจะแบบว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ใหม่เช่นเปลี่ยนกระเป๋าเงินเปลี่ยนอันนู้นเปลี่ยนเนี่ย
พรุ่งนี้เป็นวันดีซึ่งหมอรักเขาเองก็บอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันขอเงินพระจันทร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเวลาที่พระจันทร์กำลังก่อกำเนิดขึ้นใหม่
เป็นวันที่พลังงานของพระจันทร์ก็จะคือจันทราเทพมีพลังมากที่สุด
แล้วก็สามารถส่งพลังได้ดีที่สุดหากเราคิดหวังสิ่งใดเนี่ย
ก็จะมีแต่สิ่งดีเข้ามาเพราะว่า งั้น ซึ่งวันขอเงินพระจันทร์เนี่ย อืมอืม
เปิดทรัพย์วันแรกของปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยปีนี้ตรงกับวันตรุษจีนฮะ
คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองมกราคมตีสามสี่สิบห้านาที
ให้พูดง่าย ก็หมายหมอลักษณ์
มันถึงจะต้องอยู่ไหว้รอสวดบ่ายตีสามไม่ไหวเนาะ

คือหลังเที่ยงคืนไปแล้ว เออ

มกราตีสามสี่สิบห้านาทีเกือบตีสี่อะ
ยี่สิบสองมกราก็คืนคืนวันอ่าคืนวันอาทิตย์

ก็ให้สวดขอพรในคืนที่ยี่สิบเอ็ดมกรา

แสดงว่าคืนที่๒๑มกราตอนตี๓

โอ้นี่ใกล้กับเวลาเทพเจ้า
คือตีสามที่เข้าไปวันอาทิตย์แล้วถูกไหมคะ
ถูกค่ะก็คือหลังเที่ยงคืนของวันเสาร์

วันตุจีนคือก็คือนับจากดวงจันทร์นั่นแหละ

คือวันไหว้ชัยสิงเอี๊ยปุ๊บเสร็จก็ไหว้นี้ต่อเลย

ตีสามสิบห้าช่วงเวลานอนดีดีเนาะ
ให้พูดง่ายคือสามารถสวดไหว้ขอพร

ห้ามพลาดช่วงรุ่งสางของวันอาทิตย์นั่นแหละ
คือก่อนตักบาทก่อนวันอาทิตย์เนี่ย

เขาเผยว่าควรสวดมนต์ขอพรเรียกทรัพย์มาให้เต็มกระเป๋า

หากใครไม่สามารถลุกขึ้นมาสวดมนต์ได้
ก็สามารถสวดได้บวกลบนะ

บ่ายสามสี่ห้าน่ะ เข้าใจ

มดก็เรียกเพื่อนน้องมาอยู่ในบ้าน

หมอลักษณ์นอนเจ็ดโมงเช้าก็ไหว้ได้ตีสามสี่สิบ

การไหว้ตีสี่ตีห้าเนี่ยเป็นธรรมดาของนางเลย

อาจารย์เขาก็มักหลังเที่ยงคือเขาชอบมีสนธรรม
ก็คือมีเกี่ยวกับคุยกับพระอาจารย์อะไรอย่างนี้

แล้วแกก็จะนั่งดูซีรีส์บ้าง
ก็คือใช้ชีวิตเริ่มตั้งแต่เย็นเป็นต้นไปอย่างนี้
ใช่แล้วก็อาจารย์ก็จะนอนก็คือนอน

ลองเรียกหมอลักษณ์มาอ่านข่าวก่อนสามโมงเย็นสิ

แล้วเวลาจะไปอัดรายการอะไรอย่างนี้อัดตอนกลางคืนเหรอคะ

วันดีคืนนี้ก็ต้องเอาฉากไปตั้งไว้บ้านแกปลุกแกตื่นนะเธอ

นะครับผม ฟันทงฟันทงที่ราศีไหนในช่วงนี้น่ะ อัดตีหนึ่งตีสองนะ
เออนะฮะ วันดีคืนดีหมอลักษณ์ไม่ไม่ตื่นนี่เขายกฉากอะ
ฉากที่ไปไปไปไปบ้านนะดับดับแล้วนะเออไม่น่าฉากดำดำนะ
เพราะมันจะต้องอัปเดตทุกอาทิตย์ถูกต้องไหมล่ะ สมมุติไม่มีหมอลักษณ์ ใช่ไง
แล้วใครจะเฉลยคำตอบแล้วเล่นกันไปน่ะ เออ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาฉากกั้นมันก็ได้ฉากออกก็มืดเหมือนเดิมนะ
ไม่แล้วก็ส่วนมากอาจารย์เขาจะมีพลัง
วังชาคือ ถูกต้องหลังทุ่มนึง
มิ้นถ้าหมอรักนะ แกไปดูเหอะเที่ยงเทิงอะทักไปแค่นั้น
แกไม่ทักมาดูทำไมทำตัวให้มันดีเอ้าหมอ ดูดวงจะทำตัวให้มันดีว่ะ
จริงฉันทำงานกับแกมานานทำงานกับแกมาเป็นหลายปีมากอะ จริงเหรอ?
ถ้าหลังหกโมงเย็นอะ หลังทุ่มนึงโอ้โหไม่ทักแก
จนฉันต้องเดินหนีอะเพราะว่าแกทักถ้าสมมติ ไม่ใช่ คุยเก่ง
ไม่หยุดเลย ใช่ ถ้าทักดีอะดีไป วันดีคือดี
เนี่ยระวังนะเนี่ยเดี๋ยวชีวิตจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไงนะ
คนที่บ้านจะตายอ้าวหมอ สาม เดือนย่ากูป๊อกจริง คือแล้วแต่ นี่ ถูก
มันก็ไม่ได้จะมีแต่ทักดีเสมอไปอย่าให้แกทัก อย่าให้แก
แล้วเรื่องที่แกทักมันไม่ใช่จะเกิดขึ้นวันสองวันไง
ส่วนใหญ่มันเป็นปีแกจะทักไปเลยว่าในอนาคตเป็นยังไงยังไง เป็นปี
ให้แกนอน นะฮะแต่ถ้าแกไม่ทักก็ถือว่ารอดนะถือว่ารอด
ไม่แต่ถ้าเราไม่ทักไปแกก็จะไม่ทักมาไง

หมอลักษณ์หาดูดวงหน่อยแกด่ากลับนะ

นางเดินมาปุ๊บปังปังปังปังปังอะ เรียบร้อย ก็คือแหละทำ

ชสี เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเพราะแกบอกแกจะตาย เออ ยังไงครับ เอา
คนนี้ไม่ตายแล้วเพราะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นอาจารย์ลักษณ์ราชศรีแล้ว เขาบอกควรสวดมนต์ขอพ เปลี่ยนคนละ

กระเป๋าในคืนพระจันทร์แรก นะฮะก็บวกลบสิบสองเนี่ยก็คือเอาง่ายๆกระเป๋าสตางค์ที่คุณซื้อกันไว้เนี่ยใบใหม่ ครับ

ตังค์ใบเดิมไม่ได้เก็บสิ่งที่ทำให้รกออก ลองมันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง กระเป๋าอะสลิปรูดการ์ดสลิป เอ ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนึกออก ป่ะ แต่ทุกวันมันอาจจะไม่มีแล้วเนาะส อืมอืมอืม ครับ ผม
ทั้งหลายอะ แต่รูดการ์ดมันยังมีสลิปอยู่ถูกต้องไหม เคลียร์ออกบ้างหรือยัง ไปวัดนี้มาไป อืม อ่าใช่ อ่าอันเก่าๆนะ
วัดนั้นมาอู้ย

เหรียญนู่นเหรียญนี้ ไม่ให้ลุงรัง เขาบอกเคลียร์ เคลียร์ออก
ไปก่อนให้เต็มกระเป๋า เขาบอกว่าเรียงเงินธนบัตร ครับ
เป็นระเบียบสวยงามโดยไม่นำเงินก้อนนั้นที่ใส่ไว้

แล้วก็ห้ามคนยืมเงินเราโดยเด็ดขาด โอเค
แจกแจกไปเลยสมมุติคนมาขอให้ไปเลย
สะดอก เคาะไปสมมุติเขามา ขอพันหนึ่งอะฉันให้แก อืม อ่า

ยืนกลางแจ้งนอกชายคาหรือระเบียงบ้านคอนโดอธิษฐาน
ขอพรจากจันทาเทพให้มีเงิน

แล้วก็ทำอารมณ์จิตใจเนี่ยให้สดใส

เนาะไปหาบทสวดแกเองเดี๋ยวแกก็ลงไอจี
มีแล้วนี่แฟนแฟนแกบอกได้ไง

เมื่อก่อนฉันทำรายการกับเขาในรายการแรกของไทยรัฐเนี่ยแหละ
โหกว่าจะอัดเสร็จเที่ยงคืนเนอะ

แกก็จะมาดึก แต่ถ้าใครทำ
ไม่ว่าสู้ตายนะแต่ขออย่าเช้า
จำได้ไหมเนาะ สดกว่าไทย ไม่